การเดินทางมาซื้อของใช้ในครัวเรือน
ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของสรศักดิ์พรหมชัย
ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐชาวจังหวัดปฐุมธานีรอบนี้
แตกต่างจากครั้งอื่นเพราะสรศักดิ์สามารถเลือกซื้อของได้มากขึ้นกว่าเดิม หนึ่งถึงสอง เท่า
เนื่องจากวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มขึ้นจาก สามร้อย บาท เป็น ห้าร้อย บาท
สรศักดิ์บอกว่าดีใจที่ได้เงินในบัตรเพิ่มขึ้น
ซึ่งเงินส่วนนี้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้มาก
เพราะอาชีพหลักที่ปลูกผักสวนครัวขาย
มีรายได้ สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
ไม่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต
ถ้า ใช้ แบบประหยัดประหยัดมันก็ พออยู่ได้ครับ

แล้วก็จะซื้อพวก อาหารพวก เนื้อสัตว์เนื้ออะไรก็

จะปลูกผักอะไรเราก็ไม่ต้องซื้อ

โดยเงินสองร้อยบาทที่เพิ่มขึ้น
สรศักดิ์ได้นำไปซื้อของที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว

เช่นจากเดิมซื้อข้าวสารหนึ่งถุง

เราก็ซื้อซื้อเพิ่มขึ้นมาได้อีก

ซื้อเพิ่มหรือว่าจากซื้อได้น้อย

สมมติว่าถ้าเราซื้ออะไรอย่างหนึ่งเนี่ย
มันอาจจะไม่ครบเดือนไม่พอเดือน
เราก็ซื้อซื้อเพิ่มได้อีกครับ
สมมติว่าน้ำปลาสองขวดอย่างเงี้ย

สมมุตินะฮะสองร้อยบาทนะ

เราต้องซื้อเพิ่มขึ้นได้อีกเท่าตัว

ปกติส่วนมากผมจะดูดู

เราก็จะไปกดทีเดียวเลยก็ได้ครับ
กดมาทีเดียวกดให้พอไปเลยครับ

ผู้มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเฟส สอง
จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกอาชีพ

หลุดพ้นจากความยากจน